ที่นี่เราจะพาไปดูเรื่องของต้นไม้
แต่ไม่ใช่ต้นไม้ที่มาแปลกแล้วนะ

เกี่ยวกับเรื่องราวอาถรรพ์นั่นเอง
โอ้ยนี่ขนาดยังไม่ได้เล่านะเนี่ย บรรยากาศ โอ้ยมาหมดเลยนะ
เป็นไงฮะ วังเวงน่ากลัวมีลมพัดอีกด้วยแล้วต้นไม้ที่บอกว่าเป็นต้นไม้อาถรรพ์ที่ชาวบ้านเขาพูดถึงเนี่ย
ก็คือต้นโพต้นใหญ่ต้นนี้แต่คุณดูสิคะมันตั้งอยู่ที่บริเวณป่าช้าเก่า
ด้านหลังวัดศรีมหาโพหมู่สี่บ้านวิหารแดงตำบลโรงช้างอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
ว่ากันว่าต้นโพที่สูงใหญ่ต้นนี้ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะมีอายุเป็นร้อยปีเชียวนะคุณ
แต่คุณมาดูบริเวณรอบต้นโพกันหน่อยเมื่อกี้เห็นภาพกันไปหลายมุมแล้วเหมือนกันนะ
ก็จะเห็นว่ารอบบริเวณต้นโพเนี่ยมีทั้งซากประหลักหักพังของสารพระภูมิเก่า
ที่ถูกทิ้งไว้โดยรอบแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีรูปปั้นกุมารทอง
หลายต่อหลายองค์เลยแล้วก็มีพระเครื่องอีกนะพระพุทธรูปที่หักที่พังที่ชำรุดค่ะ
ถูกเอามาวางเรียกได้ว่าเอามาทิ้งดีกว่าถูกวางทิ้งไว้ใต้ต้นโพโบราณต้นนี้

ในช่วงเทศกาลประเพณี
คนเนี่ยมักจะได้ยินเสียงดนตรีไทยบันเลงยามค่ำคืน

ไม่ใช่เสียงแบบนี้นะแต่เสียงวางเวงกว่านี้
ดนตรีไทยแบบบันเลงเตรงเตรง
มาพร้อมกับอะไรรู้ไหมล่ะ เกิดเงาค่ะมาพร้อมกับเงาลาง ยังไงคะ
คล้ายกับคนจำนวนมากอยู่แถวบริเวณโคนต้นโพและบริเวณเจดี
แถวตรงเนี้ยโอ้ตัวใครตัวมันล่ะค่ะคุณแต่เรื่องเนี้ย
ชาวบ้านเขาเล่ากันมาเพราะฉะนั้นไปฟังเสียงจากชาวบ้านที่เล่ากันมาหน่อยค่ะ มันจะมีเงาวูบวาบวูบวาบมา
ลงกันอะลำวงอะ แล้วอยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็ ผมก็ทำสังฆทานก็ เงียบตั้งกันบัดนั้น
นี่ค่ะคือแกบอกว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจออีกเลยนะ
แต่ลุงคนนี้แกเป็นชาวบ้านแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัยที่ศูนย์เด็กเล็ก
องค์การบริหารส่วนตำบลโรงช้างด้วย

ที่ต้องมาเฝ้ายามอยู่บริเวณนั้นเนี่ยก็มักจะเจอเหตุการณ์ที่ลุงบอกว่า
ชวนขนลุกเรื่องราวขนลุกลี้ลับแบบนี้เป็นประจำ
จนกระทั่งที่ลุงแกบอกว่าแกไปทำบุญ
หลังจากที่แกไปทำบุญแล้วเนี่ยแกบอกแกไม่ได้พบเจอเรื่องราวอาถรรพ์

แต่ก็ยังมีชาวบ้านคนอื่นนะคะ
ที่เล่าต่อกันมาว่าเคยพบเจอเรื่องราวประหลาด
ที่บริเวณต้นโพต้นนี้อีกหลายต่อหลายคนเหมือนกัน

คือบางคนเขาบอกว่าเห็นเหมือนแสงไฟ
แสงไฟประหลาดเลยนะลุกโชนขึ้นมาจากต้นโพ
แต่ต้นโพต้นนั้นน่ะไม่ได้ไหม้
หรือไม่มีร่องรอยการเป็นอะไรเลย

แต่ตอนนั้นเห็นจริงว่ามันมีไฟลุกโชนขึ้นมา
แถมบางครั้งก็มีคนบอกว่าเห็นเด็ก
ไม่ใช่เป็นเด็กธรรมดาเด็กผมจุก
วิ่งออกมาเล่นอยู่บริเวณใต้ต้นโพต้นนี้ด้วย โอ้โห

แต่คุณผู้ชมทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องทั้งหมด

มันเป็นสิ่งที่เขาร่ำลือต่อกันมา
ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่า
สิ่งที่เห็นทั้งหมดมันคืออะไร
และมันก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลด้วย

วิจารณญาณในการรับชมกันนะคะ

ผู้สื่อข่าวของเราไปพิสูจน์พื้นที่จริงนะ
เขาก็บอกว่ามันก็ค่อนข้างวางเวงเหมือนกันแล้วมันก็มืด
ดูบรรยากาศน่ากลัวเหมือนกันนะ
เอาเป็นว่าเราไปที่ไหนก็อย่าไปลบหลู่แล้วกัน

เพื่อความปลอดภัยและความสบายใจด้วยนะ